คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นเพจเฟซบุ๊คของคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะคะ
ที่โพสต์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานช่วงหัวค่ำ
บอกว่าออกมาแฉผับดัง
ที่เปิดแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
เปิดเกินเวลาด้วยมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
มีตัวย่งตัวย่อเต็มไปหมดเลยค่ะพี่อุ๋ย
วันนี้เลยต้องตามต่ออันนี้ที่โพสต์เอาไว้นะคะ
นานจะแฉทีเนี่ยตัวย่อมาเพียบเลย
กระซิบนิดชื่อย่อท้อทหารเนี่ย
ซิบนิดแต่ดังมากเลยสิ่งที่คุณชูวิทย์กระซิบไว้
อยู่ใจกลางถนนรอเรือด้วยเหรอ ใช่

วันนี้ตอนบ่ายๆคุณชูวิทย์แถลงข่าวค่ะ บอกว่าขอให้ข้อมูลเพิ่มหน่อย
ผับที่พูดถึงในเพจเนี่ยเป็นเครือข่ายนายเดวิดในทุนจีน
และเป็นตัวกลางสำคัญที่เข้ามาลงทุนธุรกิจผิดกฎหมายในกรุงเทพ
มีขบวนการฟอกเงินมูลค่าเดือนละกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ต่อเดือนนะ ผลประโยชน์ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่
ไหนจะคนมีสีไหนจะนักการเมืองคุณชูวิทย์บอกแบบนี้ เหรอ
นักข่าวก็ยิ่งต้องถามใครอะคุณชุวิตใครอะ จริงเหรอ
คุณชูวิทย์ก็ใบ้มาเหมือนกันนะคะว่าเป็นคนที่ยังเลือกฝั่งไม่ได้จะอยู่ฝ่ายไหน
ครับ เมื่อเดือนที่แล้วจับกลุ่มบ่อนการพนันซอยรัชดา สิบแปด
บ่อนนั้นก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของในทุนเดวิด ทีเนี้ยฟังเสียงคุณชูวิทย์ดีกว่า
ว่าจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรไว้บ้างนะคะ
ตอนนี้มันกลายเป็นมันกลายเป็นกลุ่มกุมารจีนที่เป็นมาเฟียจีนเนี่ยยึดครองอยู่
ผมไม่ได้พูดเพราะว่าไอ้นี่มาเฟียต้องมาให้คนไทยนะคุณจะไปพูดอย่างนั้นมันไม่ได้นะ
แต่เพียงแต่ว่าคุณเป็นจีนเนี่ยคุณไปต่างชาติคุณเข้ามาในเมืองไทยแล้วคุณมาประกอบธุรกิจแบบนี้ในเมืองไทยแล้วคุณมามอมเมาเยาวชนไทยคุณ
ค่ะพี่อุ๋ยไม่รู้ผับอะไรแหละ ถนนรอเรือเหรออ๋อรัชดาเลย
ไงคุณชุวิตชี้เป้าไว้แบบนี้ก็เลยขอไปดูนิดนึงค่ะว่ามีผับ
อะไรบ้างเพราะเราก็ไม่รู้ผับไหนเนาะ ทีมข่าวของเราบอกว่า ครับ
มันก็มีผับที่ใกล้เคียงกับคำใบ้ของคุณชูวิทย์เหมือนกันแต่วันนี้
พนักงานที่ร้านเขาไม่อยู่เขาปิดร้านด้วยเป็นวันหยุดยาวด้วยไง
ก็เลยพยายามจะไปถามไปหาข้อมูลจากพนักงาน
เดี๋ยวลองฟังเสียงพนักงานที่เป็นคนไทยดูค่ะ
คืนเลย ไม่ถึง ครับผม โดยปกติปิดปิดถึงตีสามตีสี่ไหม ไม่มีครับร้านนี้ไม่ถึง
เขาก็ยืนยันว่าเขาปิดตามเวลาใช่ไม่เคยเปิดเกินเวลา
เขายืนยันแบบนั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นผับที่คุณชูวิทย์พูดถึงหรือเปล่านะ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อ่าทีมข่าวของเราไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ใกล้ๆ ครับ
วินก็บอกว่าก็ไม่รู้หรอกผับเขาเปิดปิดกันกี่โมงแต่สิ่งที่เห็นก็คือ อืม
ลูกค้าเดินออกมาจากผับ ตั้งแต่ หลังหกโมงยาวไปจนถึงเจ็ดโมงถึงแปดโมง
คือเช้าวันรุ่งขึ้น เขาอาจจะนอนก็ได้ไง ใช่ไงพี่อุ๋ย ไม่รู้
พอเที่ยงคืนปิดปุ๊บกลับไม่ไหวก็นอนที่นี่ก็ได้เดี๋ยวเช้าตื่นมาค่อยกลับ
เหรอคะ ก็เขาบอกก็เป็นสิ่งที่วินชินตา ก็พระบิณฑบาตก็เห็นคนออกมาจากผับ
เพราะเมื่อคืนค้างที่นี่เลย คงกลับไม่ไหวขับรถไม่ได้เออเมาไม่ขับ
ใช่ไหมล่ะ ซึ่งเขาไม่ได้เปิดเกินเวลานะก็ไม่รู้
พี่วินบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเปิดเกินเวลาหรือเปล่าพี่วินเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเขาอาจจะให้ให้นอนต่ออะไรประมาณอย่างนี้ ฟังเสียงพี่วินนิดนึงค่ะ มีคนแกล้งมันก็เป็นความจริงนั่นแหละ ถ้ามีคนแกล้งมันก็มีเป็นความจริงนั่นแหละ เออ ถ้ามีคนแกล้งมันก็เป็นจริง

อะไรอะ เออ สภาพนักเที่ยวที่เราเห็นออกมาเนี่ยเมามาไหม มันก็ มันก็ ทุกรูปแบบ เออ บางคนนั่งคอตกพิงป้ายนะ เหรอคือมามาออกมาพร้อมกับพระออกมาใส่บิณฑบาตเลยเหรอ เออบางบางทีก็เห็นอย่างนั้นอะ
แต่คุณผู้ชมค่ะพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่า
เอาจริงนะเห็นคนเดินออกมาจากผับแถวแถวเนี้ย ครับ
ตอนเช้าช่วงพระบินทบาทอะ หลายผับ หลายที่เลย อ๋อหลายที่
ไม่ใช่แค่ที่ที่นักข่าวของเราไปเดินผ่านวันนี้ เขาอาจจะบริการลูกค้าเหมือนกันหมด
ก็ถ้าเมากลับบ้านไม่ไหวก็หลับซะ อ่าแต่เราปิดแล้วนะอ่า
แต่คุณจะอยู่นอนต่อก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นค่อยกลับบ้าน
พี่อุ๋ยมองโลกในแง่ดีมาก อ่า จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ อ่า
เป็นไปได้ค่ะก็เมื่อคืนนี้ตำรวจที่สอนอสุทธิศาลก็ไปตรวจสอบ
หลายผับเลยก็แต่ละผับที่คุณชูวิทย์ชี้เป้าอะไรแบบนี้
ตำรวจบอกว่าไม่มีเลยไม่มีร้านไหนที่เปิดเกินเวลาเลย
นี่เห็นไหมไม่มีหรอก แล้วโอ้ยมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหมดทุกที่
เปิดถูกต้อง ตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวพนักงานในร้าน ครับ
ไม่มีสารเสพติดเลยสักคนเดียว เนี่ยไง เห็นไหม
ตำรวจเขาจะไปปล่อยให้พวกเทคผับอะไรพวกนี้เปิดเกินเวลาได้ยังไง
ก็เนี่ยไงก็ พี่อุ๋ยต้องไปคุยกับคุณชูวิทย์เพิ่มหน่อยละ เพราะเขาต้องรักษากฎหมาย
เดี๋ยวต้องไปหาพี่ชูวิทย์ ต้องไปถามมาเพิ่มหน่อยแล้วว่ายังไง
พี่ตกลงยังไงพี่ ตัวยงตัวย่อ กระซิบเขียนมาก็ได้